มันต้องดูผลว่าเขามันตั้งมากหรือน้อยก่อน
นะ เอาไว้ถามพี่ตอน หลังปีใหม่

ขอบคุณครับ เพราะปีนี้ไม่มีการเลือกตั้งผู้ว่ากทมแน่นอน